คุณผู้ชมมาดูต่อกันที่เรื่องนี้กันหน่อยดีกว่านะคะคลั่งอีกแล้วที่ร้อยเอ็ด
งานนี้เป็นผู้ชายอายุสี่สิบห้าปีไม่คลั่งเปล่า
เขามาพร้อมมีดพระแล้วเขามีเหตุผลในการคลั่ง
เพราะว่าจะมาปราบผีปอบค่ะ
เออเอียก็เบิ่งโทรศัพท์นี่ นะลูกค้าเอียอยากซื้อ ของ นะ เบิ่งโทรศัพท์น่ะจะเสียข่อยจะเสียข่อย เจ้า เจ้าเว้า เสียเราเบิ่งโทรศัพท์เจ้าเบิ่งไปเก่า
โอ้ยว่าวบยุทธ์บยอนนะคะคุณผู้ชมสังเกตในมือเขา
นอกจากมีดพระที่อยู่ติดตัวตลอดเวลาแล้วก็ถือขวดน้ำอัดลม
ทำอะไรอะนี่คือช่วงเกิดเหตุค่ะชายคลั่งหลอนมากเลย
กินน้ำไปด้วยแล้วก็เทน้ำอัดลมกรวดน้ำให้ใครรู้ไหมคุณ
ปอบเขาบอกว่าที่นี่มีผีปอบค่ะส่วนอีกมือก็กำมีดเอาไว้แน่นเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นี่เองที่บ้านโนนสวรรค์ตำบลโนนรัง
อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะตำรวจสพเมืองร้อยเอ็ดนะคะ
รับแจ้งก็รีบไประงับเหตุเลยไปถึงเจอเลยในแสบ
พี่ชายาสิงคุณาค่ะอายุสี่สิบห้าปีแล้ว
พี่แกถือมีดพระมาด้วยเมาคุ้มคลั่งตามคลิปที่คุณผู้ชมเห็นเลย

มันอารวาสอยู่ที่หมู่บ้านแล้วผีปอบมาอยู่ที่ร้านค้าร้านนี้
แล้วก็เปิดเอาน้ำอัดลมนะภายในตู้แช่ของร้านของชำนี่แหละค่ะเอามาเทลงถนนหน้าร้านสี่ซ่าห้าขวดคุณผู้ชมบอกว่ากรวดน้ำให้ผีปอบเจ้าหน้าที่ก็เลยวางแผนใช้ไม้
งามแล้วก็โล่ป้องกันเข้าควบคุมตัวผู้ก่อเหตุค่ะ สอบถามเจ้าของร้านขายของชำบอกว่าก่อนเกิดเหตุนี่นะในแสบคนนี้เดินถือมีดพระมาจากกระท่อมที่ทุ่งนา

เดินมาหาสามีเจ้าของร้านค่ะ
คือสามีเจ้าของร้านเป็นหัวหน้ารับเหมาก่อสร้างที่นายแสบทำงานด้วย

ครั้งนี้เจ้าของร้านบอกสังเกตเอ๊ะในแสบมันตาแข็งกล้าวเชีย
พูดบ่นพึ่มพำเสียงดังบอกว่าจะมาไล่จับปอบ
แล้วก็เกิดเหตุการณ์ตามคลิปเนี่ยมีดพระยาวอยู่เหมือนกันคุณผู้ชม
ขณะที่ภรรยาของนายแสบเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุนี่นะ
แสบเองเขาก็มีอาการคลุ้มคลั่งอารวาสอยู่ที่บ้าน
เมียเองก็ใช่ว่าจะเอาอยู่คุณผู้ชมกลัวเหมือนกันค่ะ
หลบหนีไปซ่อนตัวเพราะว่ากลัวถูกนายแสบทำร้าย
พอเห็นในแสบเดินถือมีดเข้าไปในหมู่บ้าน
ก็กังวลว่าสามีจะไปทำร้ายคนอื่นบาดเจ็บ
ก็เลยอยากจะให้ตำรวจจับสามีไปบำบัดยาเสพติดซะหน่อย
และก็ดำเนินตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ใครอยู่ร่วมด้วยกับคนแบบนี้ในสังคมก็อันตรายนะ